จริงแล้วก่อนหน้านี้คุณนวัดเองเนี่ยได้มีการนำเอานางงามห้าคนในนั้นเนี่ยมีอิงฟ้าด้วย ค่ะ
แจกเงินไปมอบเงินรางวัลหกล้านบาทให้กับทางฝั่งของคุณเอกคนนี้
ในกรณีที่ว่าเขาเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ผ่านทางแพลตฟอร์มของหงทองแล้วก็ถูก
พอถูกเสร็จปุ๊บเนี่ยเนี่ยนะก็เลยตามนางงามเพราะว่าจริงครั้งนึงเนี่ย
ล้านบาทบอกว่าเนี่ยจะมาเป็นเหมือนกับสปอนเซอร์ในการสนับสนุนไป
แต่มีข้อแม้ในข้อสัญญาบอกว่า
แต่ถ้าเกิดว่าครั้งใดก็ตามแต่ที่ทางฝั่งหงทองเนี่ย

ต้องให้เหล่าบรรดานางงามทั้งห้าเนี่ยนะฮะ
ได้มีการเอาเงินเนี่ยไปมอบให้กับผู้ถูกรางวัล

นี่คือครั้งแรกที่ไปนางงามห้าคนก็ไป

เอ๊ะมันก็ดูแปลกเหมือนกันว่า

ผู้ที่ถูกลอตเตอรี่จากหงทองไม่ได้ถูกจริง

ไปถึงตัวหลักยี่สิบสี่ล้าน
ที่มีคนถูกแล้วคนนั้นเนี่ยก็คือ

แล้วแบ่งหนึ่งรางวัลเนี่ยส่งมาให้บิ๊กเอ็ม

ที่มีการถ่ายรูปแล้วก็ลงข่าวกันต่างนานา

ปรากฏหลังจากนั้นคุณนวัดเองก็เอามาเปิดเลยบอกว่า

ไปจ้างเขาอย่างคุณเอกเนี่ยห้าพันบาท

ก็ได้มีการออกมาพูดกับผมบอกว่า

จริงหรือเปล่าครับเนี่ยที่แบบตกลงคือยังไงครับ

เขาจะไม่พูดในรายการเขาจะไม่พูด

เดี๋ยวมันจะเป็นเราเราตอบรับไปเลยว่าจริงหรือไม่จริง
ผมก็บอกอ้าวก็ทำไมจะพูดไม่ได้ก็ในเมื่อสินค้าของคุณมันมีของจริงใช่ไหม แล้วปรากฏมีคนเขาเอาไปเนี่ยไปถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยถ้ามันจริงก็บอกว่าจริงเท่านั้นก็จบ เอาไม่ได้พูดไม่ได้เดี๋ยวมันมีประเด็นชั้นศาล ผมก็เลยเอางี้ทนายกินรังนกก่อนไหม จะได้บำรุง อา อืม ฮะอาใช่ อ้าว รังนกทำไม ทำไม
ผมก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นวันนี้นวัดอันนี้เมื่อวานนี้ผมก็ทำเรื่องนี้ไป
วันนี้คุณนวัดก็มาออก โอ้โหยับครับนาย ยังไง ยังไงอะ
นวัดใส่เละเลยนวัดก็บอกเลยบอกว่าจริงแล้วประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มันไม่ได้เกี่ยวข้องว่า ผิดสัญญาหรือไม่ผิดสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของนางงาม
ทางฝั่งของหงทองเนี่ยเขาบอกว่าคณวัฒน์เนี่ย
หรือทางมิสแกนเนี่ยไปผิดสัญญาเขา
ไม่มีการส่งนางงามไปนวัดเลยบอกมันไม่ใช่
อ้าวประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าผมไปรู้มาว่า อ่า
ขึ้นมา เซ็ตขึ้นมาแล้ววันหนึ่งถ้าเกิดว่าผมส่งนางงามผมไปอะ
บ้านชาว ช่องเขา เดี๋ยวก่อนแล้วไปเอาตัวเลขที่ไหนมาว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง

วันดีคืนดีปุ๊บพี่อยากทำแผนการโฆษณา

โอเคค่ะวันนี้คุณมดดำถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
เอ๊ อ้าวเชิญนางงามมามอบเงินให้รางวัลให้นะคะ

แต่หลังนวัดบอกว่าเฮ้ยมันเริ่มแปลกแล้วมันยังไงวะ
นวัดก็เลยไปตามสืบจนกระทั่งรู้ว่าในเอกคนเมื่อกี้เนี่ยที่เอาเงินไปมอบให้อะ
เป็นของปลอมคือรับจ้างมาห้าพันบาท
เออขอไปพูดบนชั้นศาลละกัน
จริงแล้วเขาถูกกันแกล้งมีคนกันแกล้งเขา
จริงหรือไม่จริง เขาก็ยังไม่ตอบจริงหรือไม่จริง
แต่นวัดบอกว่ามันจริงฉันพูดเลยว่ามันจริง
เนี่ย มันก็เป็นแบบเนี้ย
แล้วก็พามาถึงเรื่องของยี่สิบสี่ล้านอีก
วันนี้นพัฒน์นวัดก็พูดอีกบอกเอาเงินมายี่สิบสี่ล้านจ่าย
แล้วเงินไปไหนอะ ก็แบกกลับไปอีกอะ อ้าว
ก็คือเอามาเซ็ตไว้จ่ายแล้วก็เดี๋ยวเอากลับบ้าน เออ

แล้วเสร็จแล้วปุ๊บวันนี้อยู่ดีดีนวัดก็ไปให้

ซึ่งเป็นพนักงานเก่าคนหนึ่งของทางหงทองเนี่ย

ที่อิงฟ้าเนี่ยไปมอบรางวัลเหมือนกัน
โทรศัพท์ไปเซอร์ไพรส์นี่คุณถูกรางวัลนะคะเออจากหงทองนี้ เสร็จปุ๊บก็บอกออกคนนั้นไม่ไม่ไม่ได้ ถึงก็ไปอยู่สิงคโปร์หรอก
จริงแล้วอยู่เมืองไทยนี่แหละแล้วก็มันก็ไม่ได้มีตัวตนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคุณนวัดไปสืบมารู้มา อะไรอะมันก็เป็นประเด็นไปหมดเลยตอนนี้ก็ต้องรอหงทองออกมาชี้แจงอีกทีหนึ่ง เนี่ยแล้วล่าสุดหงทองเขาก็ล่อนหนัง อืม

ฟ้องแล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันอะก็ฟ้องทั้งนวัดทั้งใครต่างๆนานานั่นแหละ กูต้องเป็นพยานนะกูว่าเนี่ย เขาฟ้องใครคะ ก็ต้องติดตามกันต่อไป ต้องติดตามกันต่อไปเรื่องนี้มันก็